เมื่อวานนี้ทำกันถึงดึกถึงดื่นเลยครับ นะฮะตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ค่ะ
แล้วก็ตำรวจภาคหนึ่งพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดี
สพเมืองนนทบุรีนี่ฮะ ไปกับผู้เชี่ยวชาญเครื่องยนต์เมอร์คิวรี่
เส้นทางการเดินเรือนะฮะ ไปวัดจุดระยะที่ดาราสาวเนี่ยตก
ไปดูซิที่บอกว่าปัสสาวะปัสสาวะกันเนี่ยนะมีร่องรอยไหม
แล้วก็ร่องรอยต่างนะครับแล้วก็ชี้จุดว่าคนบนเรือเนี่ย
อยู่ตรงไหนยังไงเอาอีกทีเอาดีว่าคุณอยู่ตรงไหนกันนะ
เพื่อเปรียบเทียบร่องรอยนะครับที่เกิดขึ้น
ผลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งระบุว่า
การตรวจสอบเรือเพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติมบางอย่างนะครับ
ที่ยังมีข้อสงสัยถึงสาเหตุการที่ทำให้คุณตังโมเนี่ยตกน้ำนะฮะ
มีสาเหตุอะไรบ้างแล้วมีใครหรือเปล่า
ที่ทำให้คุณแตงโมตกน้ำจนเสียชีวิต

ได้พาผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบร่องรอยต่าง
เทียบกับร่องรอยที่พบบนร่างของคุณแตงโม
แต่ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าตกไปเองนะ
หรือมีใครทำให้ตกจากเรือ
รวมถึงแผลที่ต้นขาด้านซ้ายนะฮะ
เฉพาะโดยเฉพาะประเด็นเรื่องแผลนี่ก็เป็นข้อพิรุธเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณไทยพี่ไทยเอกพันธ์
คือพี่ไทยเนี่ยส่วนตัวเชื่อว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นต้นขาซ้ายของคุณแตงโมเนี่ย
มีคนทำให้เกิดขึ้นเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนน้องตกลงไปจากเรือ
เชื่อว่าผมคิดอย่างนั้นเพราะผมเห็นแผลแล้ว
คือถ้ามีมันเกิดจากชึบหนึ่งของใบพัดเรือสมมุติ
ถ้าคิดว่าจะโดนอะไรนะ แผลไม่ได้เป็นอย่างนี้ ค่ะ
ใช่พี่เบิร์ดปุ้ยคุยกับคนที่เขาเล่นเรือเขาเล่นสปีดโบ๊ทนะ
คือพูดเป็นข้อมูลชุดเดียวกับพี่ที่พี่พูดเลย
บอกว่าคือถ้าเกิดว่าเกิดจากใบพัดเรือเนี่ยมันจะต้องชุบนึกออกไหมคะ
คือมันต้องเป็นการเฉือนใช่ไหม แผลมันต้องเล็กกว่านี้
เออ นะฮะเอาล่ะนี่แหละครับส่วนสภาพศพของคุณแตงโมนะครับ ค่ะ
เสื้อผ้าชิ้นสีขาวลายลูกไม้ไอ้ผูกเอวอันนี้หายไปนะฮะ
เสื้อคลุมสีครีมยังมัดอยู่ที่เอวของเธอ
แล้วชุดบริสุทธิ์สีชมพูก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์
คือลักษณะผ้าเนี่ยเป็นผ้าแนบเนื้อค่ะ
เออปุ้ยตกลงมันเป็นแบบแป๊กหรือเป็นแบบชุดว่ายน้ำ

ใช่คือต้องแหวกยังไงก็ต้องแหวก
ถ้าเป็นแบบแป๊กเป็นไปได้ที่สองมือคุณโมเนี่ย

แต่ไปตรวจสอบแล้วไม่ใช่แบบแป๊กนะคะ
อ้าวต่อกันต่อต่อนะครับ
ตำรวจนำตัวแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
แล้วก็ลงไปจำลองเหตุการณ์กัน
เอาเหมือนจริงเลยตามช่วงเวลาเกิดเหตุ
กลุ่มเพื่อนอ้างว่าคุณแตงโมนั่งปัสสาวะนะครับ
อยู่ที่ท้ายเรือแล้วก็ตกน้ำไป
นี่ทีมข่าวของเราปักหลักเมื่อวานนี้พยายามนะ
เขาบอกว่าใช้คุณภาพสูงสุดของกล้องเลยนะ
เพื่อให้มันสว่างอย่างน้อยให้เห็นว่าซูมไปแล้วเห็นคนบนเรือทำอะไรเนี่ย
เก่งจริงทีมงานนะฮะ
จำลองเหตุการณ์ตามเวลาช่วงเกิดเหตุนะครับ
ตำรวจตรวจสอบทิศทางของน้ำระดับน้ำความแรงของเรือ

โดยเฉพาะประเด็นที่มีการอ้างว่าคุณแตงโมเนี่ย
กำลังนั่งปัสสาวะนะครับอยู่ท้ายเรือโดยจับขาของแซนเอาไว้

จุดแรกนะครับตำรวจนำตัวแซนไปชี้จุดที่ใต้สะพานพระราม๘
ซึ่งเป็นกลุ่มเพื่อนเนี่ยอ้างว่าถ่ายรูปกันก่อนจะล่องเรือกลับนะ
จุดต่อมานำตัวแซนมาชี้จุดใกล้เคียงกับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ซึ่งเป็นจุดที่แซนอ้างว่าคุณแตงโมปัสสาวะแล้วก็ตกลงไป
ส่วนนางพนิดาสิริยุทธโยธินแม่ของคุณแตงโมเมื่อวานนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง

ไปมอบให้พนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีในการคลี่คลายคดีนะครับ
แม่บอกว่าหลักฐานชิ้นสำคัญชี้ว่าลูกสาวถูกทำร้ายร่างกายทั้งจิตใจ
อยู่บนเรือ หลักฐานที่มอบให้ตำรวจมีอะไรบ้าง
มีซีดีเพลงที่เมื่อวานก๊อฟก็ช่วยแกะ
ตัวนี้นะคะ อ่าแมทลิก้าเนี่ยนะฮะ
ที่ก๊อฟก็แกะ แกะภาษาต่างดาว แล้วแถมยังเอาเรื่องราวของอะไรนะพระยาเหินน้ำเหรอครับ
คือล่าสุดรู้แล้วว่าใครเป็นคนเอาไปวางไว้

ก็เป็นคนในคอนโดเดียวกันกับแม่
ที่คุณแม่บอกว่าเขาอาจจะสติไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่
แม่ก็ไปถามคือเขาบอกว่าเขาเป็นห่วงน้องโม

เพราะฉะนั้นอันนี้มีคำตอบแล้วค่ะ

ข้อความที่มีการสังเกตกันอะไรแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นเรื่องของซีดีก็อาจจะผ่านได้หรือเปล่า
ต้องดูต้องดูตำรวจด้วยนะฮะ
คือแม่บอกว่าไอ้นิทานสิบข้อผมว่าหลายคนได้อ่านแล้วล่ะ
นิทานสิบข้อเนี่ยแม่บอกแม่เชื่อนะ
แม่เชื่อไอ้สิบข้อที่บอกลูกสาวแม่ถูกลวนลามก่อนทำร้ายแล้วตกน้ำแน่
สรุปแม่บอกว่า นะฮะน่าจะเป็นเรื่องจริง
เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีใหญ่ยังมีปริศนานะครับ
ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
กำชับให้มีการสอบสวนเพิ่มเติมในทุกประเด็นที่สงสัยนะครับ
แล้วก็ออกหมายเรียกพยานบุคคลมาสอบเพิ่มเติม
และที่สำคัญเครื่องจับเท็จต้องมา
อืมเครื่องจับเท็จก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ก็ต้องใช้เหมือนกันทีนี้ตลอดทั้งวันแล้วก็วันนี้ในรายการ
ห้องข่าวหัวเขียวกับข่าวเช้าหัวเขียวอยากให้คุณผู้ชมเกาะติดนะคะ
โดยเฉพาะประเด็นที่สำคัญเรื่องข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมายแล้วก็ข้อกล่าวหาจะไปถึงขนาดไหน
ตอนนี้คือสุดอยู่ที่กระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แจ้งข้อกล่าวหานี้สองคนก็คือโรเบิร์ตกับปอ
แต่คุณผู้ชมอยากให้เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีห้องซ่วมเป็นประเด็นค่ะ
ซ่วมเป็นประเด็นติดค้างเอาไว้แค่นี้ก่อน

เดี๋ยวเราขยายความกันต่อแน่นอน ใช่ครับ